ก๊อปปี้กับต้นไม้ข้างทางแล้วเกิดไฟลุกท่วมเลยนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ
แต่ว่าเข้าไปช่วยไม่ได้เพราะว่าไฟลุกไหม้เร็วมากค่ะ
คุณผู้ชมสะเทือนใจมากจริงเหตุการณ์นี้คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเห็นนะคะ
แล้วได้ยินเสียงเขาขอความช่วยเหลือด้วยแต่ว่า
ไปช่วยไม่ได้อะค่ะคือตอนคือทำได้ดีที่สุดคือพยายามจะดับไฟ

นี่ค่ะคือรถเนี่ยมันไปเบียดอัดติดกับต้นไม้แบบนี้ค่ะ
อยู่ที่ทางขึ้นดอยผาหมีจังหวัดเชียงราย
แล้วไฟลุกไหม้ตรงด้านหน้าตัวรถเลย
ที่อยู่ในรถเนี่ยคือนายคมสรรอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ
พยายามร้องขอความช่วยเหลือ

แต่ว่าเนี่ยสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดคือช่วยกันดับไฟอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านนะคะรวมถึงกู้ภัยช่วยกันดับไฟ
พอไฟสงบเนี่ยตำรวจสพแม่สายก็ตรวจสอบภายในรถ
ก็พบว่านายคมสรรถูกไฟคลอกเสียชีวิตแล้วค่ะ

ผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งบอกว่าเขาขับรถตามหลังคันนี้มา
พอมาถึงทางโค้งเนี่ยก็เห็นรถคันนี้แหละ
เสียหลักลื่นถลายแล้วหมุนอยู่ตรงกลางถนน
แล้วก็ไปชนกับต้นไม้ข้างทางนะคะ

เขาได้ยินเสียงคนขับร้องให้ช่วยนะคะ
แต่พอจะเข้าไปช่วยไฟมันก็ลุกไหม้ขึ้นอย่างรุนแรงค่ะ
รถปัดเลยค่ะรถรถปัดแล้วก็ชนต้นไม้เลยค่ะ
ลงไปช่วยอยู่ค่ะแต่ช่วยอะไรไม่ได้ค่ะ
เข้าไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าหน่วยไปไปเรียกหน่วยกู้ภัยก่อนค่ะ

ไม่มีใครก็ออกมาสองคนแฟนออกมา
แล้วก็มาช่วยกันเข้าไปไม่ได้เพราะอภัยมันลุกเลยค่ะ

แล้วตัวน้องเขาที่อยู่ข้างในเขาพูดยังไงบ้างฮะ

เสียงเขาก็ได้ยินค่ะคลิปที่ที่หนูส่งไปนั่นน่ะ

โอ้มันสะเทือนใจมากจริงนะคุณนัทพงศ์

มันแบบมันต่อหน้าต่อตานะคะ ยิ่งคนที่ประสบเหตุ โอ้โหคือ

ใครมีน้ำอะไรก็เอามาช่วยกันดับไฟ
แต่ช่วยไม่ทันจริงนะคะ
คุณบุญเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนลูกชายไปงานสงกรานต์บ้านเพื่อน

แต่ว่าอาจจะขับมาเร็วแล้วตรงนี้เป็นทางโค้ง
รถก็เลยเสียหลักไปชนต้นไม้ข้างทาง
แล้วที่เขาออกมาไม่ได้ก็เพราะว่าหน้ารถตรงคนขับ

แล้วไฟลุกแบบนี้ก็เลยถูกไฟคลอกเสียชีวิตค่ะ